ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับมวยคู่ที่ สาม กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ชกมาแล้ว แปดสิบสาม ไฟต์ชนะ ห้าสิบแปด ไฟต์
เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบสี่ ไฟต์ครับ Fighting out of the blue corner from Kamphaeng Phet Province and his professional record fifty-eight win, twenty-four losses and one draw.
Please welcome คทาวุฒิ สวัชระจิม เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ
คนนี้ชกมาแล้ว เก้าสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบสี่ ไฟต์
เสมอสามไฟล์และแพ้ยี่สิบไฟล์ครับ

ซันโตสเกตศักดาครับ หกสิบห้า กิโลกรัมวันนี้จะเจอกับแชมป์ครับ
คทาวุฒิสวัชระยิม ดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนครับ
สำหรับคทาวุฒิสวัชระยิมครับในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม
ทางด้านคทาวุฒิครับนักชกรุ่นพี่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
ชื่อจริงชื่อนายคาทาวุฒิแสนนอกจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ส่วนทางด้านมุมแดงครับนักชกรุ่นน้องครับ
วัย ยี่สิบสอง ปีครับจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ชื่อจริงชื่อนายปิยพันธ์ท่วงทีครับ
หรือว่าซันโตเจ็ดศักดา
ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มจัดเหลือเกินครับ
ไปเอาชนะโกมีนสวรโชตมาครับ
สำหรับทางด้านนักชกในมุมแดง
แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งครับซีรีส์ใหม่จากไทยรัฐทีวีครับ
ฮานิบาลอำมหิตอัจฉริยะ
จากตัวละครดังในนิยายคลาสสิกของโทมัสแฮร์ริสครับ
มาเป็นซีรีส์เล่าเรื่องของจิตแพทย์ผู้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง

ที่จะเผยเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นรวมถึงเรื่องราวของวิลเกรแฮม
เพื่อจะเข้าถึงจิตใจของฆาตกรที่มีความซับซ้อนยากจะเข้าใจ
ติดตามฮันนิบาลอมหิตอัจฉริยะได้ทุกวันเสาร์ถึงอาทิตย์
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ซึ่งวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับจะเริ่มต้นเป็นวันแรกครับ
ซีรีส์ดังที่น่าติดตามชมนะครับ เป็นนวนวนิยายที่ขายดี ติดอันดับ โลกเลยครับสำหรับดรฮันนิบาล เอาละครับ คู่ที่สามของรายการซันโตส รุ่นน้องครับเจอกับรุ่นพี่แชมป์ครับคทาวุฒิ หายหน้าหายหายหน้าหายตาไปนานครับเจ้า ขวาด้วย กันทั้งคู่ครับ
คทาวุฒิจังหวะฝีมือดีครับ ซ้ายหน้า โอ้โหครับพยายามจะเตะด้วยขวาครับเจอศอก ขวาของทางด้าน ซันโตสครับ นักชกจากภาคเหนือครับกำแพงเพชรกับสุโขทัยอ้าวอือหือ
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับแม้ว่าจะรูปร่างนั้นจะเล็กกว่านิดหน่อยครับ

พยายามจะถีบด้วยซ้ายครับซันโตส

แม่หมัดหนึ่งสองครับของธนาสันโตส
โอ้โหหมัดขวากับศอกขวาของซันโตสนี่ต้องบอกว่าอันตรายเลยครับ
เตือนรุ่นพี่มาแล้วสองครั้งติดติดครับ
คทาวุฒิคทาวุฒินั้นมีดีที่ศอกซ้ายแหละครับ
นี่ครับพยายามจะดีดด้วยซ้ายหน้าครับซันโตส
หลังจากคว้าแชมป์คาทาวุฒิแกขึ้นมาต่อยอีกไฟล์หนึ่ง
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าครับ
หยุดพักรักษาตัวไปนานนิดหนึ่ง

ก็เลยได้โอกาสกลับมาทวงชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกว่าหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ซ้ายหน้าเหน็บเข้าไปครับ
ซ้ายหน้าของซันโตทำงานได้ดีครับ

พยายามจะท้าด่วนชวนแรกครับ

โอ้โหแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับคาทาวุฒิ

เข้ามาครับ

ได้ครับคทาวุฒิ จังหวะรวด
เร็วครับสายตาดี

มากกว่านี้ครับ
มาวางซ้ายสวยครับสโตน

ขวาปักเข้าไปอ่า

ตีครับ อาวุธ

องแบบนี้ครับ ขวาหลุดไป

เนื้อเลยครับ เอาละครับ คทาวุฒินั้น

แข้งซ้าย พยายามจะต่อยด้วย

ด้วยแข้งซ้ายครับซัดเข้าไป

มา ครับซ้ายหน้ากินเปล่า

ด้วยศอกขวา เอาละครับคทาวุธเน้น
ที่หมัดและศอกเลยครับ หมดยกที่หนึ่ง
ครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับกลับเข้าสู่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

ที่ต้องบอกว่าสุดมันและก็ไม่สนุก

ครับ ดูภาพช้าครับ

ครับ กลับกลายเป็น
ฝ่ายที่ขยันออกอาวุธ
ครับแล้วก็ซ้ายหน้า วันนี้

ครับ ซันโตส เจตศักดาครับ

ยิมนั้น แฟนมวย
ที่ติดตามจำกันได้ครับนี่คือ

เข้ามา คทาวุฒิไม่หนีเลย

เข้าครับ พยายามจะสวนด้วย
กำปั้นครับ อาวุธล็อกใน

จะแทงซ้าย ขวางเอา

ครับคู่นี้เอาละครับเล็กใหญ่

ช้าแต่ชัวร์ อีกฝ่ายหนึ่งได้

เร็วครับ มาเลยครับชิง

ด้วยศอกครับ ล็อกในบิด
มาไม่ลงครับ ดาวุฒเบียด

ครับสับสอกขวา

แข้งขวาเอาละครับสตูด

ครับ มาครับทิ้งด้วยศ
ขวาครับล็อกในตี
ด้วยเข่าขวาแทงด้วยซ้ายอีก

มาเจอศอก

ขวา ซ้ายหน้านี่วันนี้
ทำงานได้ดีครับ โอ้

ใน

ซันโตสแกงัดจุดเด่นแกมาใช้ครับวันนี้
ขวางหน้าไว้แทงด้วยเข่าขวาคทาวุฒิตั้งไว้แทงซ้าย
โอ้โหดูครับไม่ลงครับหักยังไงก็ไม่ลงครับ
อีกฝ่ายหนึ่งได้ลูกขยันอีกฝ่ายหนึ่งได้ลูกหนักหน่วงครับ
พยายามจะปักศอกขวาแล้วล็อกในสันโตสหมุนเหลี่ยม
มาครับศอกซ้ายเจอแข้งขวาของธนาสันโตส
ที่แข้งซ้ายคาทาวุฒิไม่หนีเลยครับ
ขวาโอ้ยนี่ครับขวาแม่ต่อยหมัดแล้วเติมด้วยแข้งครับ
ปักหลักบวกเลยครับมาซ้ายกับซ้ายศอกกับศอก
ครับศอกซ้ายกับศอกขวา อ่าคทาวุฒิ
คทาวุฒิพยายามจะล็อกในกดมา
โอ้เดือดจริงครับ แล้ววุฒิศอกซ้าย
สโตนพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายเอาอีกแล้วครับแข้งซ้ายของสโตน
ดอกที่สองคาทาวุฒิไม่สนแล้วครับเดินหน้าท้าชน
พยายามจะตัดล่างก่อน โอ้ยครับศอกนำเข้าไปแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับ
ขยับเข้ามาเจอถีบคทาวุธ โอ้เดือดจริงๆครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ผ่านไปสองยกต้องบอกว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับทางด้าน โอ้โห
ซันโตสหัวจิตหัวใจเกินล้านครับ ตัวเล็กแต่หัวใจนั้นใหญ่เหลือเกินครับ
แม่ต้นๆนี่พยายามจะสาดด้วยแข้งซ้ายหน้าแล้วเติมด้วยเข่าในครับ แต่ไปปลายคทาวุธมาเร่งคืนครับ
ต้องยอมรับในศักดิ์ศรีของแชมป์ของคทาวุฒิเลยครับโอ้ต้องบอกว่าศักดิ์ศรีแชมป์นี่ไม่มียอมจริงๆครับ
นี่นะศอกซ้ายครับมีช่วงที่สาวหมัดกับศอกแลกกันต้องบอกว่าหลายวินาทีเลยครับ
เดือดจริงๆครับ เอาละครับสามนาทีที่เหลือ

อือหือ
เดี๋ยวดูครับสามนาทีสุดท้ายครับแก้เกมกันมาอย่างไรครับ
ทีมงานทั้งมุมแดงแล้วก็มุมน้ำเงิน

ใครเดินใครได้เปรียบครับขวาแล้วแทงซ้าย

โอ้ตัวเล็กแต่หัวใจนี่ไม่เล็กเลยครับ
สันโตสเบียดมาเสียบด้วยซ้ายเจอหมัดขวาสวน
คทาวุฒิศักดิ์ศรีแชมป์ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับคทาวุฒิรุ่นพี่
เน้นที่ซ้ายหน้าครับเติมด้วยขวา
ช้าแล้วครับคาทาวุฒิต้องออกให้เร็วครับ

ขยับมาพยายามจะเบิกด้วยศอกขวาครับ
ล็อกในลากมาเทและตีด้วยซ้ายอีกทีครับ
พยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับลัดล่าง
เบียดเข้ามาคาทาวุฒิไม่สนแล้วครับ
นพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายขวาคทาวุฒิ อ่า
ดูครับเก็บได้แล้วพยายามจะคืนด้วยแข้ง
โอ้โหศอกขวากระทาวุฒิครับ
และลัดมาเอาละครับจังหวะสุดท้ายครับ
ชิงจังหวะเด้งตีเลยครับทางด้าน นักชกในมุมแดงครับ โอ้หมัดกระศอกของคทาวุฒินั้นต้องบอกว่าไม่ธรรม
ครับแต่จังหวะแข้งของซาโต๊ดดูครับ เข้าไม่เข้าแกเตะไปเรื่อยครับ

คทาวุฒิเดินมาฮุกซ้ายหลุดครับ
แล้วเติมด้วยแข้งขวาเก็บได้ครับฟานโตสคืนด้วยแข้งขวา
พยายามมาเกี่ยวได้เกี่ยวล็อกในตีด้วยเข่าขวาครับ
โอ้โหเดือดจริงครับ
คทาวุฒิก็ไม่หนีครับสันโตสก็ไม่หนีสลับแล้วพยายามจะถีบไว้
อาวุธเบียดเข้ามาโอ้ยแล้วเสริมด้วยศอกขวา

เดินลุยครับล็อกในเสียบด้วยเขาขวาแทงอีกที
แล้วตีด้วยซ้ายครับ โอ้โหมันจริงๆครับเดือดจริงๆครับ
เอาละครับคาทาวุฒิ สันโตสไม่มีหนีเหมือนกันครับ
แข้งขวามา สลับพยายามจะคืน
มาครับล็อกในโอ้โหคาทาวุฒิเด้งตี
โต๊ดล็อกมาพยายามจะรวบเอวครับ

ครับคทาวุฒิพยายามจะเดินเบียดเข้ามาครับ
ซันโตสไม่ถอยครับวางด้วยแข้งขวา
เอาละครับในช่วงปลายยกแบบนี้จะพลาดกันไม่ได้ครับ
ขยับมาโยกแต่ไม่ออกครับ

คาทาวุฒิโดนแล้วไม่คืนครับ

ขวาสโตนล็อกในเสียบด้วยขวาคืน
อาศัยความเร็วอาศัยความขยันเลยครับ

แลกกันอย่างสนุกครับดูครับจังหวะแทงด้วยขวาครับ
ทางด้านซันโตสพยายามจะสวน
นี่ครับปักด้วยศอกขวาครับคาทาวุฒิ
สันโตสยกนี้นี่
อาศัยจังหวะความเร็วเลยครับ

ผัดกันลุกผัดกันรับครับ

แต่มีแข้งตามเข้ามาอีกที

เอาละครับเราไปลุ้นบนเวทีดีกว่าครับ
ชกมันขนาดนี้ไปดูกันเลยครับว่ารางวัลจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน